สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานบัตรอวยพรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ปวงชนชาวไทยรับชมเลยครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานบัตรอวยพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก่ปวงชนชาวไทย
โดยด้านหน้าของบัตรอวยพรพระราชทานมีพระตราจักรีอยู่ตรงกลาง
ด้านล่างเป็นพระนามาพิไทยสกและพระปรมาภิไธยวปร.
เมื่อเปิดบัตรอวยพร ด้านบนของบัตรอวยพรมีพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอยู่ที่ด้านบน
มีพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอยู่ที่ด้านล่าง
โดยภาพพื้นหลังของบัตรอวยพรด้านบนเป็นภาพท้องฟ้าและทุ่งดุสิตา
ดอกไม้นามพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
ส่วนด้านล่างของบัตรอวยพรเป็นข้อความลายพระหัตถ์ที่ได้พระราชทานพรว่า
สคศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยใจรัก ด้วยใจบริสุทธิ์ ให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสดใส
สุขกาย สุขใจ สติปัญญารุ่งโรจน์ มีกำลังใจที่มีศรัทธาที่จะสร้างความสุขให้แก่ตนและทุกๆคน
ด้วยความปรารถนาดีต่อกันเพื่อความสุขตลอดปีและตลอดกาลพร้อมกับพระประมาภิไธยและลงวันที่ หนึ่ง มค หกสอง
จากนั้นเป็นภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์โดยด้านซ้ายเป็นครอบครัวสุขสันต์ช่วยกันดูแลซึ่งเป็นภาพครอบครัวช่วยกันทำความสะอาดรถและรดน้ำต้นไม้
ส่วนด้านขวายามว่างแบ่งปันสร้างสรรค์ความดี เป็นภาพครอบครัวร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ตามโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ
ภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จำลอง และภาพเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าจำลอง ที่จัดแสดงภายในงานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์